ส่วนพูดถึงข่าวนะคะก็น้องแต้วนะช่วงสงกรานต์เนี่ยคุณผู้ชมก็จะได้เห็นนางเอกหลายๆท่านนะคะ
ที่แบบว่าได้แต่งตัวเป็นชุดไทยสวยงามซึ่งหนึ่งในนั้นต้องยกให้แต้วนะคะ
ต้องยอมรับว่าตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยเขาเจ้าแม่นาคีมา นาคีเนี่ยแหละค่ะ ใช่สวยจริง
ก็คือใส่ชุดไทยสวยหลายคนเลยชื่นชมนะคะว่าแต้วณฐพรเนี่ยเป็นผู้หญิงไทยที่ใส่ชุดไทยแล้วน่ารักสวยชะมดชะม้อยค่ะ
ใส่ชุดไหนไม่ว่าจะเป็นภาคไหนภาคเหนือนางก็เคยเล่นนะภาคนคราหรือว่าอีสานนางก็เล่นมาเยอะนะคะ
รวมไปถึงนะคะชุดล่าสุดเลยก็คือชุดนางสงการนั่นเองค่ะซึ่งนะคะคนชมมาแบบนี้ค่ะ
น้องแต้วนัทพรจะว่ายังไงไปฟังเลยค่ะ
ใส่ชุดไทยมาหลายครั้งแต่ว่าไม่เคยใส่เต็มแล้วก็แบบสวยขนาดนี้เลยผ้าไหมยกทองค่ะ
ก็เป็นเป็นชุดที่เรียกว่าประเมินค่าไม่ได้เลย เราเป็นคนไทยก็ภูมิใจในความเป็นไทยแบบเวลาทุกครั้งที่แบบใส่แล้วทุกคนก็จะแบบมองมาด้วยความแบบชื่นชมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รู้สึกแบบดีใจค่ะดีใจจริงไม่อยากให้เป็นแค่กระแสช่วงนี้
อยากให้ความรักในวัฒนธรรมของเราเนี่ยยืนยาวไปตลอดอยากให้คนแบบกล้าที่จะแบบใส่ชุดไทยไปไหนมาไหนอะไรอย่างเงี้ย
ว่าเป็นความภาคภูมิใจในวัฒนธรรมที่น่ารักมาก
อย่างที่บอกนะคะก็ปีนี้นะคะชุดไทยผ้าไทยนี่มาแรงมากแล้วก็มีการรณรงค์ค่ะ
ให้ใส่ชุดไทยเล่นน้ำสงการกันแบบเบานะคะแบบย่อมเยาว์
เช่นเดียวกับกิจกรรมนะคะของไทยรัฐทีวีของเรานะคะ ก็มีการร่วมสนุกด้วย ตอนนี้ประชาสัมพันธ์อย่างหนักอยู่เลย ใช่ค
ให้พนักงานทุกภาคส่วนขององค์กรเรานะคะแต่งกายด้วยชุดไทยหรือว่าจะเป็นชุดลายดอกก็ได้นะคะ
ใส่กันดีเชื่อว่าหลายออฟฟิศก็น่าจะทำเหมือนกันนะคะ
รวมไปถึงกิจกรรมนะคะที่เล่นกับแฟนเพจของเราด้วยนะคะ
แต่งไทยแล้วก็แฮดแท็กกันมาได้นะคะ

แล้วก็คือพอใส่ชุดไทยแล้วมันใจเย็นลงนะ
จริงเหรอ เดี๋ยวเส้นเราจะกระเปิ๊บกระป๊าบอะไรอย่างนี้ค่ะ

เพราะว่าเราก็จะเรียบร้อยมากขึ้นนะคะ
ก็อยากให้ปีนี้เป็นแบบสงกรานไทยบรรยากาศแบบชื่นมื้นกันนะคะ